พาไปดูช้างผมพาไปดูเสือดาวหน่อย

เสือดาวมันสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ

ไม่ใช่ฮะอันนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับ

บอกว่าตอนนี้เตรียมจัดทำข้อมูลวิชาการ
หลังมีการติดกล้องถ่ายภาพ
เขาถ่ายภาพสัตว์ป่าในพื้นที่บริเวณบ้านช้างเหยียบ
เป็นพื้นที่ปิดห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไป

ลายเขาสวยสมบูรณ์ออกไปหากินนะ
คือการตั้งกล้องไปพบครอบครัวเสือดาว๑ครอบครัวครับ
หนึ่งครอบครัวนะออกไปหากินที่บริเวณดังกล่าว
แล้วก็จะมีการนำข้อมูลนี้เสนอไปยัง สหภาพ
ระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย
ให้ทำข้อมูลไว้ของสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าโลก
ว่าที่นี่มีแบบนี้นะครับ
จากข้อมูลเบื้องต้นมีรายงานว่าพบเสือดาวประมาณ ห้าถึงหก ตัว
ต่อพื้นที่ สิบหก ตารางกิโลเมตร

เสือดำยังมีอยู่นะนี่ภาพนี้ดูสิ
เคลื่อนไหวด้วยนะฮะมีสภาพสมบูรณ์นะออกไปหากินเออตัวใหญ่มากนะฮะ
แล้วก็ใช้ชีวิตในพื้นที่ดังกล่าวด้วย
ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับภาพที่เห็นทั้งเสือดาวเสือดำ
ที่มีประชากรสัตว์ป่าเกิดขึ้นใหม่อยู่ตลอดเลย
แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า
แก่งกระจานได้เป็นอย่างดีนะครับ

เราจะควรอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์สัตว์แบบนี้ต่อไป
แล้วอย่าให้มีคนไปฆ่าทั้งเสือดำและเสือดาวนะครับ

คือเห็นแล้วแบบสวยจริง ลายมันนะคะ